ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพ่อแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี
ร้องดีเหลือเกินน้ำเสียงลูกคอพลังนี่มาเต็ม
ทำไมร้องเพลงเพราะจังพี่ลำพันธ์
คุณแม่เขาสอนมาตั้งแต่เด็ก ยกความดีให้คุณแม่ เออทำไมสอนร้องเพลงคุณแม่ จ้า ตอนเขาประมาณสามขวบอะไรเงี้ยนะ เขาจะร้องเพลงเพลงสมัยก่อนเนี่ยป้าก็จำไม่ได้นะ

เพลงให้แม่ฟังบ้างอะไรอย่างนี้เขาร้อง
แล้วก็แนะนำต้องเอื้อนลูกคออย่างนี้นะลุงนะอะไรอย่างนี้

ทำไมถึงตั้งชื่อลำพันธ์ล่ะอยากจะรู้คุณแม่จ๋า
ตอนเขาคลอดมาใหม่นะ
ตอนนั้นอยู่ไฟไม่ได้คลอดโรงพยาบาล ครับ
กลางวันเขาจะหลับดี
พอหกโมงมืดเนี่ยเขาอ้อนกลางคืน
ลำพันอยู่นั่นแหละ ลำพันอยู่
ก็เลยเอ๊ะบอกกับแม่เนอะ

ชื่อมันลำพันไปเลยมันร้องมากนะ
เกือบจะรำคาญอยู่แล้วนะอีกนิดเดียวนะแม่นะ

ความอบอุ่นจะกวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พี่เกษรไม่ต้องไปกลัวหรอก
เราผ่านงูกัดผ่านอะไรมาแล้ว
หมดแล้วเพราะฉะนั้นความสุขมาได้แล้ว

และจะสุข มากเลยถ้าเพลงนี้ ร้องได้

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณรำพันธ์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณรำพันธ์ร้อง

มาฟังคำเจริญกันค่ะ

ร้องได้

สองหมื่นบาทครับ เสรีขอพร

สว่างก็สองหมื่น
แล้วอยากให้ได้ตังค์ไปเยอะพี่จะได้กลับไป ดู
แลกันได้บ้างสักระยะหนึ่ง

อบอุ่นอยากเห็นแบบนั้น
เพราะว่าดูแล้วทุกคนคืออยากอยู่ด้วยกันหมด

กลับมาติดตามชมร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อน

ร้องได้ให้ล้าน
เหลืออีกสองเพลง สองเพลงก็หกหมื่น คุณรำพันไป

แต่ว่าอยู่แต่โรงพยาบาลพี่พี่เบื่อไหมเอาจริง

ตอนที่ได้กันใหม่ว่าผมจะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ทุกวันนี้ผมก็จะทำให้เขาอย่างที่ผมพูดอย่างดีที่สุดเหมือนกันครับ เรารักกัน อยู่ด้วยกันสอง คน เพราะความจน ต่างดิ้นรน